จะเห็นเต็มคุณอยากเห็นรถเต็ม
เดี๋ยวผมจัดให้กับเรื่องราวสุดหลอนของรถฉุกเฉิน
ที่เขาว่ากันว่ามีวิญญาณเนี่ยอยู่ท้ายรถ

เฮ้ย คุณเป็นวิญญาณมีหาง
เป็นวิญญาณที่หางยาว คลานมา หันซ้ายหันขวา

ตัวเงินตัวทองครับ
วิญญาณอะไรล่ะตัวเป็นเลยเนี่ยชัดเลย จับได้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา

เล่าให้ฟังว่าชุดก่อนหน้านี้
ก่อนหน้าที่ชุดนี้จะเข้าปฏิบัติงาน

ไปจับตัวเงินตัวทองมา
เพราะว่ามันเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน จับมาก็เอามามาไว้ในรถคันนี้
มัดขาหน้าและขาหลังเอาไว้อย่างดีเอาไว้ตรงนี้เตรียมจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ปรากฏว่ามันเป็นช่วงออกเวรแปะมือเปลี่ยนเวร

ท้ายกระบะอ๋อ ผีแน่นอน หลอนสิคะ

เปิดท้ายกระบะเจอเลย

ตัวเงินตัวทองนี่แหละครับหางยาวเฟ้ยไปนอนอยู่ตรงรถ
รถเปรย์ที่ไว้เข็นผู้ป่วยอะ
โอ๊ยตายตายตายตายนึกว่าโดนผีหลอก
สุดท้ายไปคาอยู่ตรงเนี้ย โอ้สงสารไม่ได้เอาจริง เอาจริงๆสงสารเพราะว่ามันควรจะต้องกลับไปคืนสู่ธรรมชาติของมัน
มันไม่ควรจะต้องมาติดแงกอยู่ที่เปรย์รถเข็นผู้ป่วยแบบนี้
มันคงคิดว่าฉันโดนลักพาตัว เหมือนในหนัง

ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยจริง

เหนื่อยกับพวกเรานี่แหละ
จะต้องมาเล่าข่าวที่มันแบบว่าแปลกแบบนี้
แต่เอาจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะ

ใช่สงสารมันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแหละคุณผู้ชม